ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์พ่อเนี่ยยิงลูกชายจนบาดเจ็บนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวบางขุนเทียนนะครับผู้ที่บาดเจ็บ
ชื่อว่านายปรัชญาหรือว่าในแป้งอายุสามสิบเอ็ด
กระสุนเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัดนะฮะบ้านพักแถวเรียบคลองพิทยาลงกร
ห้าสิบเจ็ดนะครับก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ
รอมอบตัวกับตำรวจนะครับสอนอเทียนทะเลสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
บอกว่าลูกชายเนี่ยคลุมคลั่งเสพยาคว้ามีดไล่ฟันพ่อ
ก็เลยวิ่งหนีไปหยิบปืนในบ้านมายิงป้องกันตัวไปนัดหนึ่ง
แล้วก็เรียกชาวบ้านมาช่วยเหลือนะครับนายชุมพลเนี่ย
ได้ประกันตัวมาในวันนี้นะครับก็เล่าให้เราฟังนะครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังนะฮะ เขาก็คิดว่าเขาจะทำพ่อพ่อก็คิดว่าเขาจะทำเรา เขาถือมีดจะฟันเรา เออก็มันก็ห่างกันไกลอะเออมันก็ยิงถากนะ
ลูกมันหลุดไปเออใครไปยิงลูก เสียที่ร้องตามร้องไห้ตาบวมอยู่เนี่ย เสียใจไหมพ่อ อืมไม่ได้ทำอยากทำหรอก โถลูกใครจะทำเป็นลูกแกแกลองมีลูกบ้างดิเออเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเลี้ยงเงี้ยต้องไปบอกเงี้ย

คนเป็นพ่อไม่มีใครอยากทำลูกหรอก
นี่มันพ่อมันพูดจากใจอย่างนั้นแหละผมอะ
มีเสียงปืนดังหนึ่งนัดแล้วก็มีเด็กร้องในบ้านครับ

ผมขายของอยู่ครับผมก็มองดู

มาเอกใจจังว่าเอ๊ะทำไมมีเสียงเด็กร้องในบ้านนั้น

พักเขาก็ มีคนบาดเจ็บ

ออกมาสภาพที่แบบถูกยิง

แกก็ชอบ กินเหล้ากินเบียร์
อะไรประมาณเนี้ย อารมณ์แบบผมถาม
ชอบอารมณ์โผงผางคุยนักเลงอะไรมาเนี่ยครับ

สอนอเทียนทะเลก็แจ้งข้อหากับนายชุมพลฝ่ายพ่อไว้นะครับ
พยายามฆ่าแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะที่เหลือก็ต้องไปว่ากันทางคดีนะฮะ
นายชุมพลก็สารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ

ระงับเหตุที่ลูกชายคลุมคลั่งด้วยนะครับ
ตัวลูกชายตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลฮะแต่ว่าอาการปลอดภัยแล้วนะครับ